เอาล่ะคุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันต่อนะคะ
มีการแชร์กันเยอะเลยแหละที่จังหวัดเชียงใหม่
กรณีแกรปคาสาวคนหนึ่งเธออยู่ที่เชียงใหม่

ลูกค้าเนี่ยบอกทางไม่ถูกเธอเฟียสจัดนะคะ
บอกลูกค้าเวียงใส่เลยบอกให้แหกตาดูนะคะ
แล้วก็ไล่ลงจากรถตะเพิดลงจากรถไปเลย
ลูกค้าเนี่ยเขาถ่ายภาพวินาทีนี้ได้

ก็มีปากทำไมไม่บอกเมื่อกี้ มึงขับมาเองเนาะ อะไรนะ ว่าอะไรนะ อันก็ลงตรงนี้เลยลงเชิญ เชิญ มันเข้าตรงเนี้ย ก็มันได้เข้าตรงนี้อะ จ่ายตังค์แล้วค่ะจ่ายตังค์แล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็บอกว่าไม่เคยเข้าทางนี้ เนี่ยแมพมันก็ไม่มีร้าน

แหกตาดูด้วย โอ้โห เนี่ยแมปมันก็ไม่มีแล้วค่ะแหกตาดูด้วยค่ะแหกตาดูด้วยค่ะ

แต่คุณมาทำหน้าที่บริการนะ

มันมันฟังยังไงมันก็ดูไม่เหมาะสมไหม
สำหรับคนให้บริการอะอันจริงควรใจร่มๆนะคะ
มากกว่านี้แล้วเหตุการณ์เนี้ยค่ะเพจชื่ออีซ้อขยี้ข่าว
เนี่ยนะคะนำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ค่ะ
พร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ว่า
จะทำเป็นงานหลักหรือว่างานเสริม

การพูดจาส่อเสียดหรือแสดงพฤติกรรมไม่ดีกับลูกค้า
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ไม่ควรทำ
คำพูดมีปากทำไมไม่บอกแหกตาดูและไล่ลงจากรถ

ไม่ใช่เอามาใช้กับลูกค้าหรือคนอื่นที่ไม่รู้จัก
สาวขับแก๊ปคาร์ที่เชียงใหม่พฤติกรรมแบบนี้ลูกค้าหลายคนเนี่ยเคยโดน
นี่ข้อความที่ขึ้นไว้ในเพจนะคะ
เอาล่ะทีนี้มาดูบรรดาชาวเน็ตกันหน่อยว่าอย่างไร
ชาวเน็ตต่างให้ความเห็นคล้ายๆกันค่ะ
ว่างานบริการแบบขับแกร็บเนี่ยเป็นความสมัครใจ
ถ้าไม่อยากไปจริงมันมีการกดรับมีการกดปฏิเสธได้
ก็กดปฏิเสธไปสิคือถ้าไม่อยากรับตั้งแต่แรกอะ
แต่มารับแล้วเนี่ยจริงไม่ควรพูดแบบนี้นะคะ
และผู้เสียหายควรไปร้องเรียนการให้บริการ
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปค่ะ

เอางานบริการนะคะ